คุณผู้ชมครับชาวบ้านในอำเภอวิเศษชายชาญที่นั่น
เขาบอกว่าพบพระพุทธรูปปางมารวิชัย
ความสูงประมาณยี่สิบสี่นิ้ว
เรียกได้ว่าลอยอยู่กลางแม่น้ำน้อยครับ

ซุ้มแก้วสีทององค์นี้นะครับเป็นพระพุทธรูปเนื้อเรซิน
หน้าตักกว้าง สิบห้า นิ้วสูง ยี่สิบสี่ นิ้วครับ
ซึ่งนายสาลีอ่อนสำอางชาวบ้านในอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
เป็นผู้พบเห็นรายแรกนะครับ
นายสำลีเขาก็เล่าว่าพบเห็นพระพุทธรูปลอยมา
กลางแม่น้ำน้อยและผ่านบริเวณหน้าบ้านพัก
เจ้าตัวเนี่ยจึงพายเรือออกไปดูให้แน่ชัดครับ
แล้วก็นำขึ้นมาไว้บริเวณหน้าบ้าน

บอกกล่าวขอพรก่อนที่จะแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น

ส่วนบรรดาเพื่อนบ้านนะครับที่ทราบข่าวแน่นอน
แห่แหนกันมาดูบางคนมาถูมารูปมาคลำนะครับคุณผู้ชมครับ

พร้อมทั้งมุงดูด้วยความตื่นเต้นเลยทีเดียว
แล้วก็ล่าสุดนะครับตำรวจภูทรวิเศษชายชาญ
ก็อันเชิญพระพุทธรูปไปไว้ที่โรงพัก
เพื่อติดตามหาเจ้าของต่อไป

ก็จะนำพระพุทธรูปนะครับ

เพื่อตรวจสอบหาเจ้าของที่แท้จริงให้มารับ
หากไม่มีผู้ใดมารับในเวลาที่พอสมควร

พุทธิภพ มาประจำที่วัด
ที่ที่พบเป็นพระพุทธชินราชหน้าตัก หน้าตักกว้าง สิบห้านิ้วสูง ยี่สิบสี่นิ้วครับผมสิบห้า ยี่สิบสี่

พอเจอพระแบบนี้เนี่ยต้องพูดถึงเรื่องตำนานคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวผมจะเล่ามันมีตำนานอยู่เรื่องหนึ่ง

เขาว่ากันว่านะครับตำนานเกี่ยวกับพระพุทธรูปที่ลอยน้ำมา
ก่อนที่จะถูกอัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานตามวัดต่างนั้น
มีอยู่สามองค์ครับได้แก่หลวงพ่อวัดบ้านแหลมจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรา
และหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
แต่ว่าบางตำนานก็ว่ามีถึงห้าองค์ครับโดยรวม
หลวงพ่อวัดเขาตะเคราวจังหวัดเพชรชบุรี
และหลวงพ่อวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมเข้าไปด้วยนะครับ
พระพุทธรูปทั้งห้าองค์ที่เราพูดถึงนี้ล้วนแล้วแต่หล่อด้วยทองสำริด
และหลายคนก็เชื่อว่าเป็นเรื่องปฏิหารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
ใช่ ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อแหละตามแต่ละท้องถิ่นเขาก็เชื่อกัน
อย่างพระพุทธรูปเนี่ยลอยผุดขึ้นมาจากน้ำเป็น ไปได้ ยังไงอื เออเป็นไปได้ยังไงครับ
เพราะว่าพระพุทธรูปอย่างที่ทราบกันดีว่าน้ำหนักเขาเยอะนะคะ
หล่อด้วยสำริดอย่างนี้อยู่ดีจะลอยขึ้นมาเนี่ย
มันค่อนข้างจะเปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นใช้คำนี้ดีกว่าน้อยนะ
แล้วยิ่งมาเจอในช่วงวันแบบนี้เนี่ย
ใกล้มาคบูชาก็ตีความกันไปนะคะ
แต่ว่าต้องดูนะนอกจากเรื่องของความเชื่อแล้ว
วัสดุที่ทำมีผล ไหมเพราะเรซินก็ไม่ได้ไม่ได้หนักเท่า เหล็กหรือสำริดนะค่ะ อืมครับอืม
อันนี้ก็ต้องให้ตำรวจเขาหาข้อมูลข้อเท็จจริงกันต่อไปด้วย